สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ ช่วงนี้หลายคนเดินทางกลับภูมิลำเนากันแล้วก่อนออกเดินทาง
อย่าลืมตรวจสอบสภาพรถยนต์แล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยค่ะ เรานะคะตรวจสอบมาให้คุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ภาคเหนือและก็ภาคอีสานเนี่ยในระยะนี้จะมีอากาศค่อนข้างหนาวเย็นกับมีลมแรงค่ะยอดดอยยอดภูสภาพอากาศค่อนข้างหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สามถึงสิบสี่ องศาควรทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมออากาศแห้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกดึกถึงเช้าอากาศเย็นกับมีลมพัดแรง
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาคลื่นลมสงบค่ะ
ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่ง
โดยเฉพาะทางตอนล่างของภาคประมาณร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ดึกถึงเช้าอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลงอีกค่ะ หนึ่งถึงสอง องศา
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาค่ะ